คุณผู้ชมคะศาลออกหมายจับนะคะเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไปก่อนหน้านี้
ที่เราก็ทราบกันไปแล้วก็กลายเป็นว่า
ล่าสุดเนี่ยคือทางด้านของสองผู้คุมที่ถูกออกหมายจับไปก่อนหน้า
ก็กลายเป็นว่าขอมอบตัวแล้วจะขอสู้คดีนี้ด้วยค่ะ
ตามความคืบหน้านะคะนี่เป็นคดีของเสียแป้งนาโนตคุณผู้ชมค่ะ
ซึ่งณเวลานี้ตอนนี้เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเสียแป้งอยู่ที่ไหน
แต่เหล่าบรรดาคนที่ให้การช่วยเหลือลูกน้องแต่ละคน
ทยอยถูกจับออกมาเรื่อยนะคะ
โดยทางด้านของศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคแปด
มีการออกหมายจับนายวรินทร์ทองประจงและนายเอกลักษณ์ชัยพา
ผู้คุมเรือนจำกลางที่นครศรีธรรมราช
ซึ่งคุณผู้ชมจำได้ไหมว่านี่คือสองผู้คุมที่ไปเข้าดูแลเสียแป้ง
ที่โรงพยาบาลตอนวันที่เกิดเหตุ
ล่าสุดเขามีรายงานมาแบบนี้ช่วงเช้าผู้คุมทั้งสองคน
พร้อมกับทนายความขอเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทั้งคู่นั้นให้การปฏิเสธแล้วจะไปขอสู้คดีในฐานความผิดเป็นเจ้าพนักงาน
ร่วมการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบค่ะ
ซึ่งเธอซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็มีตำแหน่งหน้าที่ในการควบคุมดูแลผู้ต้องขังตามอำนาจศาล
ซึ่งเป็นบุคคลต้องคำพิพากษาให้ศาลลงโทษจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีขึ้นไป
เบื้องต้นเดี๋ยวจะมีการส่งตัวผู้คุมทั้งสองคนให้พนักงานสอบสวน
สภ.เมืองนครศรีธรรมราชรับไปสอบปากคำดำเนินคดีตามขั้นตอนนะคะ
ความคืบหน้านะคะคุณผู้ชมคะคือจากเมื่อวานนี้เนี่ยศาลอาญาทุจริตประพฤติมิชอบ
ออกหมายจับไปค่ะซึ่งมีการออกหมายจับอีกหนึ่งคนก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์
นายวีรชัยหนูด้วงส่วนควบคุมเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชนะคะ
หลังจากที่มีพยานหลักฐานประกอบคำให้การของทางด้านของนางสาววิลาวัน
เป็นคนรับจ้างเฝ้าไข้จำได้ไม่เอ่ยให้การซัดทอดว่า
มีส่วนในการเปลี่ยนโซ่ตวนให้เสียแป้งช่วงกลางวันของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม
สุดท้ายก็เลยนำมาสู่การขอสารออกหมายจับ